มาดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าข้อมูลชุดนี้ที่คุณดิวอริสลาเปิดเผยออกมา
มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของเธอ ก็ทำให้วันนี้เนี่ยชื่อของดิวอริสราเนี่ยนะคะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยล่ะ
ดิวอริสราโพสต์เฟซบุ๊กถึงบุคคลปริศนาข้อความประมาณว่า
น้องเพิ่งจะมีงานมั่นไปกำลังจะแต่งวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้
คาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานแต่งกันทั่วหน้า
โพสต์ยาวเลยนะคะแล้วก็บอกว่าวอนให้สายสืบตำรวจทำงานด้วย
ทิ้งท้ายด้วยว่ามีความรักและแต่งงานไม่ผิดแต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรก
ไม่ขาวผิดกฎหมายและกล้าจัดงานใหญ่โตในขณะที่คนอื่นโดนจับกัน
โชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกเงินคนไทย
โอ้โหคุณผู้ชมพอข้อความนี้นะคะปรากฏบนโลกออนไลน์
ก็ทำให้มีคนสนใจจำนวนมากและคาดเดาตัวย่อนั้นไปต่างนานานะคะ
ทางด้านพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้เลยต้องออกมาตอบเรื่องนี้นะคะบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนข้อมูลที่มีการโพสต์เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลกล่าวอ้าง
ยังไม่สามารถชี้ได้ว่าผิดหรือไม่ผิดแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะขอตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะ
ขณะที่รองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็บอกว่าตอนนี้สั่งการให้ชุดสืบสวนรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงส่วนในกระแสโซเชียลที่หลายคนเชื่อมโยงไปถึงแฟนเก่า
ของดิวอริสรานั้นยังไม่สามารถตอบได้จนกว่าจะทราบตัวนะคะ
และถ้าหากพบผู้กระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เรื่องนี้ก็หลายคนก็ให้ความสนใจนะคะตามต่อว่าตกลงแล้วเนี่ยผลการตรวจสอบจะออกมาเป็นยังไงนะคะ